มาดูอีกหนึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงนะคะ
กับนักแสดงหนุ่มในวัย ยี่สิบห้า ปีคุณบีมประพังกรค่ะ
ซึ่งเสียชีวิตคือนอนหลับไปแล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เรื่องนี้เป็นข่าวความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งข่าวในวงการบันเทิงค่ะ
โดยนักแสดงหนุ่มบีมประพังกรเริกเฉลิมพจน์เนี่ยนะคะเป็นนักแสดงคือถ้าผลงานเรื่องนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงเป็นพระเอกซีรีส์เคว้งนะคะแล้วก็เสียชีวิตในวัยยี่สิบห้าปี
ผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มบีมเนี่ยนะคะก็ได้เปิดเผยบอกว่าบีมเนี่ยได้พักอยู่ที่คอนโดแถวๆลาดพร้าว
หลังจากนั้นก็นอนหลับไปครอบครัวติดต่อไม่ได้ก็ยังนึกเอกใจอยู่เลย
มาหาที่คอนโดพยายามปลุกปลุกให้ตื่นแต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ก็เลยรีบนำตัวบีมส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะกู้ชีพนะคะ

เบื้องต้นเนี่ยทางที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะทีมแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเอาไว้
ว่าเป็นเพราะอาการหัวใจล้มเหลว
แต่รายละเอียดของการเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวจะต้องรอนะ
รอเรื่องผลการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะเห็นเลยว่าบีมเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ก็ไปออกกำลังกายเป็นประจำเล่นกีฬาเข้าฟิตเนส
ล่าสุดเลยช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
คือก่อนจะเสียชีวิตหนึ่งวันยังไปเตะบอลกับแก๊งเพื่อนอยู่เลย
พอเตะเสร็จก็ยังมานั่งเชียร์เพื่อนอยู่ริมสนามอยู่เลย
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นสาเหตุการเสียชีวิตว่ามาจากอะไรหลับไปแล้วเสียชีวิตเลย
เดี๋ยวจะต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียด
เพราะว่าผลจะออกมาใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์ค่ะ
และสำหรับการจัดงานนะคะวันนี้จะมีพิธีรดน้ำศพ
เวลาสี่โมงครึ่งช่วงเย็นนี้นะคะที่วัดเทพลีลา
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวในไอจีของหนุ่มบีมกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าในไอจีเนี่ยนะคะเขาก็ลงเอาไว้เป็นรูปที่ลงเมื่อสามวันก่อน
เช็คอินที่คลินิกเสริมความงาม
ทีนี้พอแฟนคลับที่รู้ข่าวการจากไปของนักแสดงหนุ่มอนาคตไกล
ก็ไปโพสต์แสดงความอาลัยในไอจีของหนุ่มบีม
แล้วก็มีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งโพสต์นี้คุณผู้ชม
คือเขาร้องเพลงรักคุณเข้าอีกแล้ว

คลิปเนี่ยคือเขาก็ใช้เป็นโทนแบบสีแบบสีขาวดำแบบนี้
ซึ่งนักแสดงในซีรีส์เรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะก็ได้ถ่ายคลิปอันนี้เอาไว้ให้
ตอนท้ายเนี่ยยังพูดแซวอยู่เลยปรบมือปรบมือคนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือคุณนิ้งชัญญานะคะ
เดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
เนี่ยค่ะซึ่งการเสียชีวิตของนักแสดงหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะก็ถูกโยงเข้ากับคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบด้วย
เพราะว่าหมอปลายเคยบอกไว้ไงว่าจะมีการสูญเสียในวงการบันเทิง
โดยผู้ชายจะเป็นผู้ชายส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเบนเจอร์เพศ
ที่เห็นคือผอมเคยงานเยอะแล้วอยู่ดีก็ซึมลงไป
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนเยอะด้วยทีนี้หลายคนก็ไปโยงว่านี่คือบีมประพังกรหรือเปล่าที่หมอปลายทำนายไว้
ว่าทางการแพทย์เรียกภาวะนี้ว่าบรูกาด้าซินโดรมครับมักพบในผู้ชายในช่วงวัยสัก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี
อาการก็คือจะจู่จะเกิดอาการแบบเต้นของหัวใจห้องด้านล่างผิดปกติ
อาจจะเกิดจากการที่มีตัวกระตุ้นบางอย่างเข้าไปเช่นเป็นไข้ไม่สบาย
คือแร่ในร่างกายผิดปกติก็สามารถเกิดขึ้นได้
ซึ่งความน่ากลัวคือคนที่เกิดภาวะนี้ส่วนมากไม่มีอาการอะไร
จู่ก็คือ หลับแล้วก็หมดสติแล้วก็นอนหลับไปเลยแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะครับ
สำหรับบีมเองก็เข้าสู่วงการคือผลงานที่สร้างชื่อชิ้นแรกแรกเลยคือ
ซีรีส์น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์รับบทก็คือปราบภัย
ผลงานสร้างชื่ออีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นซีรีส์เคว้งครับที่ฉายผ่านทางเน็ตฟิกก่อนจะเสียชีวิต
แล้วก็เพิ่งจริงเพิ่งจะปิดกล้องซีรีส์สิบสามหมูป่าไปเวอร์ชัน Netflix ไปด้วย
ซึ่งบีมเองก็รับบทเป็นโค้ชเอกประกบกับนางเอกซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณยาย่านั่นเองนะครับ
เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่ายังคงมีผลงานของบีมที่ถ่ายเอาไว้
ก็คงจะมีการนำออกมาฉายสู่สายตาของประชาชนต่อไปแหละ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเปลี่ยนบรรยากาศ